ที่วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาธค่ะมีคนร้ายก่อเหตุไปลักทรัพย์ตู้เงินบริจาคมีอีกแล้ว
เราก็เล่าไปหลายวัดหลายครั้งเหมือนกัน ยังก่อเหตุอยู่นะคะ หลายครั้งจริง
ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าก่อเหตุมาแล้วสามครั้งสองครั้งแรกไม่มีกล้องวงจรปิด
ทางวัดก็เลยไม่ไหวแล้วต้องติดกล้องวงจรปิดพอติดปุ๊บก็เนี่ยค่ะ
ได้ภาพนี้ปั๊บอะนะคะนี่เป็นการก่อเหตุครั้งที่สาม
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะภายในวัดทรงเสวยตำบลหนองน้อย
อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยดูน่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะ
อายุน่าจะสักประมาณยี่สิบใส่หมวกนิรภัยปิดบังใบหน้าเอาไว้
แล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อน เข้าไปในวัดไปงัดตู้บริจาคค่ะ
สามจุดด้วยกันที่ตั้งอยู่ในวิหารพระยุไลมนตบหลวงพ่อคล้อย
และเงินบริจาคเพื่อศพยากไร้ภายในโลงศพ ช่วงตีสองสี่สิบห้านะคะ
แล้วก็ได้เงินสดไปเนี่ยหลักหมื่นหลังจากนั้นหลบหนีไป
อย่างที่บอกว่าเป็นเหตุโจรกรรมครั้งที่สามในรอบปีนี้
สองครั้งก่อนหน้านี้ทางวัดไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะ
แต่วัดบอกว่าไม่ได้แล้วสองครั้งแล้วซื้อกล้องวงจรปิดมาติดหน่อย
ติดเมื่อหนึ่งธันวาคมติดปุ๊บก็เนี่ย
คนร้ายก็เข้าไปก่อเหตุอีกนะคะก็เลยสามารถจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้ชัดเจนเลย
พันตำรวจโทคิมหารนูมะหันสารวัตรสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดชัยนาฏบอกว่า
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายชัดเจนแล้วค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการรวบรวมหลักฐานที่ปรากฏขออนุมัติศาลออกหมายจับภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
น่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ใกล้เคียง
เขาก็เลยน่าจะรู้พื้นที่ในการก่อเหตุช่องทางการหลบหนีเป็นอย่างดี
ว่าเร็วนี้น่าจะจับตัวคนร้ายได้
แล้วก็จะมีการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
ว่าครั้งก่อนสองครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยคนนี้คนเดิมคนเดียวกันหรือเปล่าที่ก่อเหตุค่ะ